ถ้าย้อนไปเมื่อสิบธันวาคมนะฮะมีเหตุการณ์ชายคนหนึ่งถูกฆ่านะอยู่ในบ้านพักที่นครสวรรค์คือถูกคนร้ายเนี่ยใช้มีดฟันเข้าไปนะครับคือฟันเข้าไปจนคอเนี่ยเกือบขาด
ตอนที่นอนอยู่ที่เปรย์ที่บ้านผู้ตายชื่อนายธนากรยศรุ่งเรืองอายุสี่สิบแปดปี
เขาเป็นหัวหน้ารอปภอยู่ที่บริษัทที่สระบุรีแล้วก็ลางานในช่วงวันหยุดยาวหลายวัน
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยช่วงสิบธันวาคมวันรัฐธรรมนูลเนี่ยนะฮะ
กลับมาที่บ้านที่นครสวรรค์ที่ตาคลีก็นอนเล่นอยู่ที่เปรย์ที่บ้านตรงเนี้ย
อยู่ดีใครไม่รู้เอามีดมาฟันนะฮะ เข้าไปที่คอนะฮะคอเกือบขาดนะฮะ
แล้วก็ตกลงมาจากเปรย์เสียชีวิตอยู่ตรงนี้เด็กแถวบ้านเขาวิ่งเล่นกัน
มาเห็นศพก็ไปบอกผู้ใหญ่แถวนั้นก็มาดูกันเนี่ยแจ้งตำรวจตำรวจมานะครับ
ทีแรก จากการสอบสวนพยานแวดล้อมพุ่งเป้าไปที่พี่ชายของเมีย
เพราะว่าพี่ชายของเมียเนี่ยนะฮะ ชื่อว่านายนรงถึงสุขอายุห้าสิบสองเนี่ย
เขามีปัญหากับผู้ตายบ่อยเนื่องจากพี่เมียเนี่ยนายนรงเป็นคนพิการ
ขาลีบแขนด้วนเนี่ยก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อง
การไม่ทำอะไรอยู่ด้วยกันมีปัญหากันนะครับ พุ่งไปตรงนั้น
สุดท้ายตำรวจสพตาคลี สอบไปสอบมาพบว่า
ใกล้บ้านผู้ตายมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะฮะเป็นชาวพิศนุโลก
มาทำงานสร้างทางรถไฟรางคู่สายตาคลีนครสวรรค์อยู่ที่นี่
ชื่อนายนนทยาขุนสงครามอายุสี่สิบสองวันที่เขามาดูศพกันเนี่ย
นายนนทยายังมายืนดูศพอยู่ด้วยนะ ยังมาดูเขาเอ้ยเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย ค่ะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายพอเรียกมาสอบสอบไปสอบมา
เพราะว่าตัวเองมาเช่าบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของผู้ตาย
นายนนทยาสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านายธนากรจริง
โดยใช้มีดไดย่ามาฟันเขาตอนเขานอนหลับอยู่บนเปรยวนที่บ้าน
ผู้ต้องหา อ้างว่า มารับงานทำงานก่อสร้างทางรถไฟรางคู่สายตาคลีนครสวรรค์
อยู่แถวพื้นที่ตรงเนี้ยตำบลหัวหวายอำเภอตาคลีเนี่ย
แล้วเช่าบ้านอยู่ ซึ่งผู้ตายนายธนากรเขาเป็นหัวหน้ารอปภอยู่สระบุรี

ผู้ต้องหาอ้างว่าพอมาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้มาเจอภรรยาผู้ตาย
ก็เลยแอบชอบพอกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
จนภรรยาผู้ตายตั้งท้อง วันนั้นผู้ตายกลับมาที่บ้านเกิดความหึงหวง
แล้วก็หวงไปถึงลูกในท้องของตัวเอง ที่อยู่ในท้องซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายอะ เป็นห่วง

เพราะว่าตอนที่มาแอบคบกับภรรยาของผู้ตายเขาเนี่ย
ภรรยาผู้ตายเล่าให้ฟังว่าถูกทำร้าย
อยากจะตายไม่อยากอยู่แล้วก็เลยแค้นแทนด้วย

นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าสิบธันวาคมนะ
นายธนากร นอนหลับอยู่ที่เปรยวน

่องมาแล้วก็ฟันจนเลือดสาด
แล้วก็เอามีดไดย่าไปซ่อนไว้ที่ต้นไม้ข้างบ้าน
ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ทำงานปกติ
มายืนดูศพดูศพอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ส่วนน้องเมียของนายธนากรผู้ตายนะครับ
เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยว

นะ ตั้งแต่กลางคืนแล้วอันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันมาแอบดูหรือเปล่า

มันมาขอแต่ตังค์พี่ก็ไม่มีจะให้
ตัวพี่เครียด
แล้วเขาก็เลยเข้ามาเป็นอาสาเพื่อนคุยอย่างเงี้ย ไม่เคยเข้ามา

เมื่อสักครู่นี้ภรรยาของ ผู้ตายนะครับเขาออกมาปฏิเสธนะฮะ
บอกว่าสิ่งที่ผู้ต้องหาบอกเนี่ยไม่จริงเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยคบหาอะไรด้วยนะ
ไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรด้วย นะครับ ผู้ต้องหาเองก็เพิ่งมาเช่าบ้าน ค่ะ
อยู่แถวบ้านเขาได้แค่สองสัปดาห์ แล้วตัวเขานอกจากไม่เคยคบหา
ไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรด้วยแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งท้องด้วย
โอ้เรื่องท้องนี่เป็นไปไม่ได้เลย เออ เพราะทำหมันมาแล้ว
หมันมาหลายเดือนแล้วนะครับสิ่งที่เขาทะเลาะกับสามีอันนี้จริง
ถูกสามีทำร้ายจริงที่บ่นว่าอยากตายเพราะสามีทำร้ายจริง
แต่เขาก็ทะเลาะกันในบ้าน ไม่เคยไปพูดไม่เคยระบายอะไรให้กับนายนนทยาผู้ต้องหาฟัง
นี่เขาก็ขอชี้แจงมาอย่างนี้นะครับ
ส่วนผู้ต้องหาก็ถูกสพตาคลีควบคุมตัวไปฝากขังต่อสารเรียบร้อยแล้วนะครับ